เพราะว่าหลายคนสงสัยมากและตกใจมาก
ว่าเรือหลวงสุโขทัยมีข่าวบอกว่าอับปางกลางทะเลจริงหรือไม่
เนื่องจากว่าเป็นเรือหลวงที่มีความสำคัญด้วยนะฮะ
ล่าสุดเพจเรือรบราชนาวีไทยได้โพสต์คลิปแล้วก็มีภาพนิ่งนะครับ
ขณะที่ทหารซึ่งเป็นลูกเรือหลายนายของเรือหลวงสุโขทัย

นี่ฮะภาพนี้ฮะเห็นไหมฮะนี่

เครื่องยนต์อุปกรณ์สื่อสารใช้งานไม่ได้ครับ
เราตรวจสอบเรื่องนี้ทันทีเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงครับ

ชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่กำลังเดินทางไปร่วมกิจกรรมครบรอบวันสิ้นพระชน๑๐๐ปี
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่หาดทรายรีจังหวัดชุมพร

เครื่องยนต์ไม่สามารถเดินเรือได้ทำให้เรือถูกคลื่นซัดจนเอียง
แต่ยังไม่อับปางนะครับ
คือคลื่นซัดทำให้เรือเอียงแบบที่เห็น

แล้วก็ยืนยันจากการตรวจสอบแล้วทหาร
ทุกนายบนเรือหลวงสุโขทัยปลอดภัยทั้ง
หมดล่าสุดส่งเรือหลวงอีกลำ
หนึ่งครับเรือหลวงกระบุรีไปช่วยเหลือแล้วครับ
ขอยืนยันครับว่าปลอดภัยทุกท่านครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องก็เกิดจากเครื่องไฟฟ้าดับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่สามารถเดินได้นะครับ มันก็เลย เกิดการโคลงหนักจนเรือค่อนเรือมีรอยรั่วนะครับครับซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการ
ข้อมูลเพิ่มเติมจากศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.ปากน้ำปราณ
ที่อำเภอปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ

มายังท่าเรือในอำเภอบางสะพาน

ทะลักเข้าเรือบริเวณกราบฝั่งขวานะฮะ

ห้องวิทยุสื่อสารก็จมน้ำเนี่ยครับคุณผู้ชม

มีกำลังพลประจำการประมาณหนึ่งร้อยนายนะครับ
บนเรือมีเพียงแค่แสงไฟส่องสว่าง

สัทธาธรธรรมสถานที่บางสะพาน

ในส่วนของท่าเรือประจวบ

มีการเตรียมเรือทรัคหรือว่าเรือลากจูงขนาดใหญ่ไว้สามลำ
ถ้าหากได้รับการร้องขอจากทางกองทัพเรือ
ก็พร้อมที่จะไปให้การช่วยเหลือในทันที
ดังนั้นยืนยันตอนนี้ตรวจสอบแล้วโดยไทยรัฐทีวีนะครับ
เรือหลวงสุโขทัยยังไม่อับปางนะฮะ
คือเครื่องยนต์มันดับแล้วก็ตอนนี้ส่งเรือหลวงอีกลำเข้าไปช่วยเหลือแล้วเรียบร้อยครับ